ไปที่บ้านของเขาแต่เธอเนี่ยบอกว่าเธอจะถูกข่มขืน
จะเอาเงินไปใช้หนี้แต่เจ้าหนี้กลับกลายเป็นว่าจะข่มขืน
ค่ะก็เลยต้องแทงไปเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกข่มขืน
ฝั่งของผู้ตายแน่นอนว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้วนะ
เพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้วแล้วตอนเกิดเหตุก็อยู่กันแค่สองคน
แต่ญาติของผู้ตายเขาก็คาใจอยู่ว่าเฮ้ยถ้าจะใช้หนี้เนี่ยทำไมมาใช้ตอนกลางคืน
มันเกิดอะไรขึ้นมากกว่านั้นหรือเปล่าค่ะนี่คือผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
เขาเป็นพ่อม่ายมีลูกสองคนอายุเพิ่งสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจสพบ้านด่านลานหอยที่สุโขทัยนะครับแล้วก็ชุดกู้ภัยสุโขทัยจุดบ้านด่านลานหอยด้วย
ไปตรวจสอบเหตุแทงกันเสียชีวิตที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองย่าปล่องอำเภอบ้านด่านลันหอย
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตชื่อนายอนุสรสุริยะลังกาชื่อเล่นชื่อกรอายุสามสิบเอ็ดปี
ตรงจุดนี้ฮะใต้ถุนบ้านเนี่ยฮะ ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
แผลที่ถูกแทงเนี่ยคือถูกแทงเข้ากลางอกเลยนะ ค่ะ ระหว่างที่กำลังตรวจสอบกันอยู่ตรงเนี้ย
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ย ก่อนจะมาพบศพเนี่ยนะฮะก่อนจะรู้เหตุเนี่ย
มีผู้หญิงคนนึงชื่อพิมอายุยี่สิบเจ็ดปี ไปแจ้งความกับตำรวจ
ไปแจ้งความนะไม่ได้ไปมอบตัวไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านด่านลานหอย
บอกว่าเธอเนี่ยจะถูกข่มขืนที่บ้านหลังเนี้ยหลังเมื่อสักครู่เนี่ย
เธอจะถูกข่มขืนตอนนั้นเนี่ยจะไปใช้หนี้เอาเงินจะไปใช้หนี้
แล้วจะถูกข่มขืนก็เลยใช้มีดแทงเข้าไปทีนึง แล้วก็รีบมามาหาตำรวจ
โดยไม่รู้ว่าคนที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ยเธอไม่รู้
คราบเลือดที่มือเปื้อนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้เต็มไปหมดอะตอนที่ไปหาตำรวจนะครับ
จากนั้นตำรวจก็เลยพามาชี้จุดเกิดเหตุว่าอยู่ตรงไหน
ก็มาถึงก็เจอยาดเขาก็บอกว่าเนี่ยถูกแทงตาย ตกลงเสียชีวิตเลย
ซึ่งนางสาวพิมนะครับ บอกกับ ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นี่ฮะคุณกิติศักดิชาเจริญสุขไปคุยด้วยเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
อันนี้คือคำกล่าวอ้างของเธอนะ ผู้ตายก็คือนายอนุสร โทรศัพท์มาหาเธอ
บอกให้เอาเงินมาใช้หนี้เธอติดหนี้อยู่หนึ่งพันบาท
เธอบอกว่าเธอขี่จักรยานยนต์มาถึงบ้านผู้ตายตอนนั้นประมาณสามทุ่ม
จะเอาเงินมาคืนให้ ผู้ตายอยู่กับลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบ นะฮะ ซึ่ง ตอนนั้นก็ได้เดินลงมาจากบ้าน
แล้วลูกสาวเนี่ยเปิดประตูบ้านให้เธอ ผู้ตายก็ไปยืนปัสสาวะอยู่แถวข้างโอ่งน้ำ
อันนี้เธออ้างอย่างนี้นะฮะ แล้วก็บอกให้เธอไปนั่งรอที่เสือใต้ถุนบ้าน
จากนั้นนายอนุสรผู้ตาย บอกให้ลูกสาวไปปิดไฟใต้ถุนบ้านคือสวิตช์มันอยู่บนบ้าน
ลูกสาวก็ขึ้นไปปิดไฟแล้วไม่ได้ลงมาเขาก็ดูทีวีอยู่ข้างบนบ้าน
นางสาวพิมอ้างว่า นายอนุสรตอนนั้นมีอาการมืนเมาเดินมาหาเธอแล้วนั่งลง
เธอเห็นนายอนุสรนั่งลงเธอก็ลุกขึ้นแล้วก็ควักเงินให้หนึ่งพันบาทเงินที่เอามาคืน
แต่นายอนุสรไม่เอาแล้วบอกเธอว่าไม่เอาเงินจะเอาอย่างอื่นแทน
อันนี้ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะฮะเธอก็เลยบอกว่านี่หนูเป็นเมียเพื่อนพี่นะ
พี่จะมาทำแบบนี้ไม่ได้ แต่นายอนุสรกระชากข้อมือเธอเข้าไปหาแล้วก็กอด
เธอก็พยายามขัดขืนแล้วก็ต่อสู้ จังหวะนั้นเธอบอกว่าเธอผลักผู้ตายออกไป
แล้วก็ลุกขึ้นได้ แต่ว่า ผู้ตายกระชากเธอลงมาอีก
เธอก็เลยตัดสินใจใช้มีดที่พกติดตัวมาเนี่ยแทงใส่ไปหนึ่งครั้ง
ซึ่งมันเข้าหน้าอกพอดีแล้วก็มีการแย่งมีดกันจนด้ามมีดเนี่ยหลุด
แต่ว่าไอ้ตัวมีดเนี่ยมันยังปักอยู่ที่อกของผู้ตาย แล้วเธอก็เข้าไปดึงมีดออกมาจนได้
ก่อนที่ผู้ตายจะล้มลงนอนแน่นิ่งไปเธอก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจ
ยืนหนูก็ควักตังค์ให้เขาหนูก็บอกว่าอะตังค์หนูเอาตังค์มาใช้หนี้พี่แล้ว เขาบอกว่าไม่เอาตังค์ได้ไหมขอขอได้ขออยากอยากแบบอยากเอาอย่างอื่นนะคะคล้ายๆกับทำนองที่ว่าว่าอยากมีอะไรกับหนูอะค่ะอยากมีเพศสัมพันธ์กับหนูอะค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าพี่หนูเป็นเมียเพื่อนพี่นะพี่จะมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
หนูก็เลยบอกเขาไปเขาก็ไม่ฟังค่ะตอนนั้นเขาเมาด้วยเขาก็ดึงกระชากแขนหนูข้างซ้ายอะค่ะ
กระชากข้อมือหนูข้างซ้ายไปจะไปกอดจะไปฟัดอะค่ะ
แยกมีดกันนะคะดึงกันชุดละมุนกันไม่รู้ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเขาก็จับพยายามจับด้ามมีด
คือแบบเขาพยายามคว้ามีดอะค่ะจะให้ออกจากตัวเขา
หนูก็เลยต้องจับมีดตรงโคนนะคะที่มันติดอยู่กับตรงด้ามอะค่ะ
จับแล้วหนูก็ดึงออกแล้วหนูก็ถือไว้
แล้วเขาก็นอนนิ่งไปเลยค่ะล้มตัวฟุบลงไปข้างล่าง
ก็เนี่ยฮะหญิงสาวคนนี้ยังยืนยันกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจฆ่านายอนุสร
ทำไปเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเอง
ไม่ให้ถูกข่มขืนค่ะเพราะเธอสู้แรงนายอนุสรไม่ได้
แล้วตัวเธอเองก็ขาเป๋นะฮะเนื่องมาจากประสบอุบัติเหตุ
ตอนนั้นก็เกือบจะเพลี่ยงพลั้งอยู่แล้วแต่ตัดสินใจใช้มีดที่พกติดตัวมา
แทงใส่เข้าไปเนี่ยฮะมีดเล่มนี้ฮะก็ยื้อแย่งกันจนด้ามมีดก็หลุดด้วย
อ่ามีดก็มีปอกมีดแบบนี้นะฮะ เธอบอกว่าตอนที่แทงใส่ไปแล้วเนี่ยนะ
แล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายอนุสรเนี่ย
จะเป็นยังไงค่ะนะมีดที่พกมาก็ไม่ได้ตั้งใจ
เอามาใช้ก่อเหตุแทงเขาแต่พกติดตัวไว้ป้องกันตัว
เวลาไปไหนมาไหนตอนกลางคืน แล้วก็ตอนที่เวลาไปทำงาน
ตัวเธอเป็นหนี้นายอนุสรอยู่หนึ่งพันบาทนายอนุสรขู่ว่า
หากไม่เอาเงินมาใช้หนี้เดี๋ยวจะไปบอกสามี
เรื่องที่เธอเอารถจักรยานยนต์ไปเข้าไฟแนนซ์เอาไว้ เธอก็เลยกลัว
กลัวว่าสามีจะรู้เรื่องก็เลยต้องมาเอาเงินมาใช้หนี้
นายอนุสรตามที่นายอนุสรบอก
ถ้าเกิดหนูไม่ทำอย่างนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเจออะไรบ้าง
กลัวค่ะตอนนั้นเพราะว่าเขามีแรงเยอะด้วย
เขาเมาด้วยค่ะปกติเขาเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไง
รู้ค่ะไม่รู้นิสัยใจคอเขาแต่ว่ารู้รู้ข่าวมาว่าเขาชอบกินเหล้า
แล้วอีวันนั้นนะคะเห็นญาติญาติเขาก็บอกว่าเขาก็กินเหล้า
กินเหล้าตั้งแต่ตอนเย็นแล้วอะ ส่วนสามีของหญิงสาวคนนี้นะครับ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนกับนายอนุสรผู้ตายเขาบอกว่าเขารู้จักกับนายอนุสรมาประมาณสิบปี
แต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากนัก เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะ
แล้วก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่านายอนุสรจะกล้าทำกับภรรยาเขาแบบนี้
เห็นใจภรรยาที่ต้องตัดสินใจแทงนายอนุสรเพื่อปกป้องตัวเองไม่ให้ถูกข่มขืน
ส่วนเรื่องเป็นหนี้ รู้ว่าภรรยาเนี่ยต้องการเอาเงินเนี่ย
ไปจ่ายไฟแนนซ์ห้าร้อยบาทแล้วก็ค่าโทรศัพท์ห้าร้อยบาท
ผมเคยทะเลาะกับแฟนผมที่เรื่องเรื่องรถมอเตอร์ไซค์เข้าไฟแนนซ์
แต่ผมผมไม่รู้ผมมารู้ตอนที่ว่ารถล้มเขาเข้าโรงพยาบาลเมื่อวันที่สี่มีนา
ผมมารู้ว่าเพราะประกันมันขาดอะไรผมไปเรียกประกันอะไรไม่ได้เลย
ผมก็เลยมารู้ว่าอยู่ที่ไฟแนนซ์ผมก็เลยเอาตังค์ไปเอาตังค์มาออกเอารถออกมาจากนิ่ม จากไฟ
แล้วก็แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปยืมตังค์คนนี้
จนกลับมาคุยเนี่ยว่ายืมมาเพื่อมาส่งงวดรถเดือนละห้าร้อย แล้วก็ค่าโทรศัพท์อีก
นี่คือสิ่งที่ทางหญิงสาวผู้ต้องหานะฮะที่บอกเล่าเอาไว้ให้การเอาไว้
แล้วก็ทางสามีของเธอที่บอกนะครับทีนี้ฝั่งของผู้ตายเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะเป็นบ้านไม้ยกสูงแบบนี้ครับมีใต้ถุนบ้าน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
ตรงจุดเกิดเหตุที่บริเวณบ้านมีการนำเต็นต์มากางเอาไว้
เตรียมจัดงานศพให้กับนายอนุสรนะครับ
ญาติญาติกับชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาช่วยกันเตรียมจัดของกันนะครับ
นายอนุสรนี่เป็นพ่อม่ายนะฮะเขามีลูกสองคนนะครับ
เลิกกับภรรยาไปเจ็ดแปดปีแล้วลูกสาวเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบแล้วก็เจ็ดขวบ
แล้วก็มีแม่เป็นแม่บุญธรรมอายุแปดสิบหกปี ที่จะ ต้องดูแลด้วยนะครับอาชีพของนายอนุสรณ์ก็คือทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวนะก็ถือว่าเขาก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
นายเสน่ห์สุริยะลังกาเป็นกำนันตำบลหนองย่าปล่อง
เป็นพี่ชายของนายอนุสรบอกว่าคืนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะฮะ
ลูกสาวของนายอนุสรเนี่ยบอกว่า นางสาวพิมเดินเข้ามาในบ้าน
แล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้านด้วย ตอนนั้นพ่อบอกว่าไม่ต้องขึ้นมา
เดี๋ยวเสียงจะดังคนในบ้านจะตื่น เพราะวันสามทุ่มแล้ว
ก็เลยให้ไปนั่งรออยู่ใต้ถุนบ้าน หลังจากนั้น พ่อก็บอกให้ หลานเนี่ย
หมายถึงลูกสาวของเขาเนี่ยแต่ว่าเป็นหลานของกำนันเนี่ย
ไปปิดไฟใต้ถุนบ้าน ซึ่งพอปิดไฟใต้ถุนบ้านแล้วพ่อก็ลงไป
แต่ว่าลูกเนี่ยเขาไม่ได้ลงมาด้วย มารู้อีกทีนึงก็คือตำรวจมาที่บ้าน
แล้วพ่อก็เสียชีวิตอยู่ที่ไทถุนเนี่ยฮะซึ่งไม่ตรงกัน
คือลูกสาวบอกว่าผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นมาบนบ้านแต่พ่อไล่ไปข้างล่าง
แต่ว่าหญิงสาวผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าพอมาถึงลูกสาวมาเปิดประตูหน้าบ้านให้
แล้วนายอนุสรเหมือนกับเมาแล้วก็ไปยืนฉี่อยู่ที่โอ่ง แล้วก็ให้เธอไปนั่งอยู่ที่เสือที่ใต้ถุน
แล้วก็มาดงมาดึงจะฉุดกระชากจะข่มขืน
กำนันเสน่ห์ที่เป็นพี่ชายของผู้ตายบอกว่าก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันจะเกิดจากอะไร
จะเป็นไปตามที่หญิงสาวผู้ต้องหาอ้างหรือเปล่าว่ายืมเงินน้องชายไปแล้วถูกข่มขู่ให้เอามาคืนกลางดึก
แล้วถูกข่มขืน ก็เลยต้องลงมือฆ่าซึ่งเรื่องนี้ไม่รู้ว่าความจริงมันคือยังไง
เพราะนางสาวพิมผู้ต้องหาเนี่ยจะอ้างยังไงก็ได้เนื่องจากคนตายพูดไม่ได้อีกแล้ว
แต่พี่ชายของผู้ตายก็สงสัยว่าถ้าจะคืนเงินใช้หนี้กันจริงทำไมถึงมาที่บ้านตอนกลางคืน
เชื่อว่าต้องมีการเตรียมการอะไรมาอย่างแน่นอนเพราะมีการพกมีดติดตัวมาด้วย
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงอยากจะถูกข่มขืนเนี่ย
ทำไมไม่ไม่ร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าถูกคมขู่ว่าต้องเอาเงินมาคืนนะ
ไม่อย่างนั้นจะไปฟ้องสามีแบบนั้นแบบนี้ทำไมไม่มาปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
ที่เขาก็พร้อมช่วยเหลือกัน เพราะแม้ว่านายอนุสรจะเป็นน้องชายแท้ของเขา
แต่ถ้านางสาวพิมมาบอกนะว่าน้องชายเขาทำแบบนั้นทำแบบนี้
มขู่แบบนั้นแบบนี้เขาก็จะไม่ปกป้อง
เลยอยากถามนางสาวพิมว่ามาฆ่านายอนุสรทำไม
ถึงแม้น้องชายเนี่ยเขาจะรู้ดีว่ามีนิสัยเจ้าชู้เรื่องผู้หญิงก็ตาม
ผู้หญิงมันบอกว่ามันแทงน้องกำนัน
แล้วมันว่าน้องกำนันจะ ปั้มมัน อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ทีนี้ผมผม
ผมยังว่าอ้าวจะมาปั้มได้ไง
คุณมาทำไมกลางค่ำกลางคืนคนเดียวอะแล้วขาคุณก็ไม่ดีเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เนอะว่ามันคืออะไร
มีผู้ที่ให้ข้อมูลเพิ่มนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายอนุสรผู้ตายนะครับ
บอกว่าเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยเคยเจอหญิงสาวผู้ต้องหา
ที่เคยทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนั้นพอเจอเนี่ย
นางสาวพิมก็ถามหานายอนุสร ตอนนั้นยังบอกไปเลยว่าอ๋ออยู่ที่บ้าน
นางสาวพิมก็ฝากบอกว่าหากนายอนุสรไม่มาขอโทษเนี่ย
เขาจะไม่คุยด้วยแล้วนะฝากเขาไปบอก
นายอนุสรว่าถ้าไม่มาขอโทษจะไม่คุยด้วยแล้ว
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าความหมายที่พูดตอนนั้นหมายถึงอะไร
ส่วนนายอนุสรได้เล่าให้ฟังว่าสงสัยจะเป็นเรื่องเงินที่นางสาวพิมยืมไปแล้วยังไม่คืน
ตอนนั้นเธอก็ไม่คิดอะไรสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องขึ้นจนได้
คาดคิดว่าเพราะแค่เรื่องเงินจะต้องฆ่ากันขนาดนี้
ส่วนที่อ้างว่านายอนุสรจะข่มขืนหากเป็นแบบนั้นจริงเธอก็เห็นใจ
และเมื่อวานนี้นายอนุสร ยังพูดเป็นลาง ว่าจะเสียชีวิต
เพราะอยู่ดีนายอนุสรบอกว่า ให้ขึ้นไปดูความสะอาดบนบ้านให้หน่อย
ที่เขาเนี่ยจะเป็นคนมาเก็บกวาดให้อยู่แล้วปกติเนี่ย

การพูดแบบนี้เหมือนกับเป็นลางว่าที่บ้านจะต้องมีการจัดงานอะไรสักงานหนึ่ง
ก็ไม่รู้แล้วตรงนี้เราได้กลับมาถามก่อนหรือบอกก่อนไหมครับก็ไม่ได้ถามก็มาถามว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสพบ้านด่านลานหอยแจ้งข้อหากับนางสาวพิม
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการพก
พาอาวุธนะครับซึ่งนางสาวพิมปฏิเสธข้อกล่าวหานะฮะ ค่ะ
ก็ต้องไปต่อสู้คดีในชั้นต่อไปกันต่อนะฮะ
ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยต่อไปนะฮะ ค่ะ